ก็เพื่อนบ้านของเรารายการแชร์ข่าวสาวซองนะคะ
เปิดมาปีใหม่ หลาย คนไม่เจออาตุ๋ยกับพี่แอฟ ค่ะ

แต่ว่าก็ยังติดภารกิจพาลูกไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นไงนะคะ
ข่าวว่างไม่ได้นะพี่แจ๊กกะรีนกับเชอรี่รอเสียบอยู่นะ

นะคะเละข่าวนะคะก็เลยไปถามพี่ปุ้ยรวมไปถึงพี่ปุ้ยเอง เนี่ย ค่ะ
เขาก็ไปเที่ยวอินเดียมาก่อนปีใหม่ด้วยนะคะ
หรือว่าไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างค่ะ
ไปฟังทั้งหมดนะคะจากพี่ปุ้ยพี่มนต์วันกันเลยค่ะ
ตอนนี้คุณแอฟก็ไปญี่ปุ่น
อืมนั่นก็เที่ยวเก่งจัง
พี่ตุ๋ยอาตุ๋ยก็ดูแลคุณพ่อก็สลับแปะมือกันไป
สนุกไหมคะหรือว่าไปทำบุญค่ะ
ก็สองอย่างค่ะก็ไปทำบุญด้วย
แล้วก็ได้มีโอกาสไปศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์เนาะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็พี่ปุ้ยพี่มนต์วันนะคะนะคะติดตามข่าวนะคะ
พายุโซนร้อนปลาบึกมาตลอด
ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้ด้วยนะคะ
ฟังความรู้สึกจากพี่ปุ้ยพี่มนต์วันกันค่ะ

ก็โดนห่างบ้างก็ขนาดโดนหางก็หนักเหมือนกัน
เพราะว่าเห็นบอกว่า ปริมาณฝนหรือว่าตัวพายุเอง
ก็คล้ายๆพายุแฮเรียสเมื่อปี ศูนย์ห้า เนาะ
เพราะฉะนั้นส่งกำลังใจไปหาพี่น้องชาวใต้ด้วยนะคะ
วันนี้วันที่ สาม สี่ ห้า หก ปลายๆไปจนถึงวันที่ เจ็ด
ก็อาจจะเข้ามาจนถึงประจวบคิริขันเพชรบุรีอะไรอย่างนี้
ส่งกำลังใจไปให้แล้วขอให้ปลอดภัยทุกคน
รอจนวันที่ฟ้าจะใสแล้วก็พายุจะผ่านไปค่ะ

ใจนะคะก็สัมภาษณ์วันที่สามก็คือ เมื่อวานนะคะ ค่ะ
แล้วก็ที่บอกว่าบ้านเราปลายคือกรุงเทพมหานคร

ก็อย่างที่ตอนนี้นะคะก็ฟ้าครึ้มมานะคะก็เป็นอิทธิพล

แล้วก็สิ่งของข้าวของเครื่องใช้เนี่ยก็มีการเคลื่อนย้ายไว้บางส่วนแล้ว

เขาบอกว่าให้อพยพถ้ามีส่วนไหนให้อพยพเคลื่อนย้ายได้
ก็ทำตามเข้าไปนะคะจะได้มีความปลอดภัยในทุกพื้นที่นั่นเองนะ คะค่ะอืม